เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเขาก็เร่งกวาดล้างโรงแรมเถื่อนกว่า สองร้อย แห่งเลยนะคะ
ในอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต
เพราะว่าเป็นการหลีกเลี่ยงแล้วก็ป้อมปราม
ที่อำเภอกระทู้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของภูเก็ตค่ะ
เพราะว่าเป็นที่ตั้งของหาดป่าตอง หาดกะรน หาดกะตะ
ก็จะมีธุรกิจโรงแรมเกิดขึ้นมากตามจำนวนของนักท่องเที่ยวนะคะ
ซึ่งช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ได้ลงไปสำรวจ
ก็พบโรงแรมที่เกิดขึ้นที่เป็นโรงแรมเถื่อนไม่ได้รับใบอนุญาตประกอบการเยอะค่ะ
พอไม่ได้ยื่นขอใบอนุญาตตามขั้นตอน
ก็ไม่มีการรับรองเรื่องโครงสร้างอาคารหรือว่าความปลอดภัยด้านอื่น
รวมถึงมาตรฐานความปลอดภัยที่สำคัญที่ต้องดำเนินการสำหรับผู้เข้าพัก
นั่นก็คือการลงบันทึกรายละเอียดของผู้เข้าพักแต่ละคน
เพื่อจะตรวจสอบเป็นข้อมูลสืบย้อนหลังถ้าหากว่าเกิดเหตุอาชญากรรมขึ้นกับนักท่องเที่ยว
แล้วก็ปัญหาด้านความมั่นคงต่างๆ
ฝ่ายปกครองจังหวัดภูเก็ตก็เลยร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
สำนักการสอบสวนและนิติการกรมการ
สุ่มสำรวจโรงแรมขนาดใหญ่สองแห่งนะคะ

ที่ภาครัฐเปิดโอกาสด้วย
โดยตัวเลขล่าสุดเฉพาะที่อำเภอกระทู้เนี่ยนะคะ
มีโรงแรมที่ได้รับใบอนุญาตที่ถูกต้องเพียงแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก แห่งเท่านั้น
และมีผู้ประกอบการมายื่นขอคำรับใบอนุญาตแล้ว สี่ร้อยหกสิบ แห่ง
แต่ก็ยังมีผู้ประกอบการที่ขาดความรับผิดชอบ
เพิกเฉยแล้วก็ลักลอบเปิดกิจการอยู่อีกกว่าสองร้อยแห่ง
ซึ่งจะต้องถูกดำเนินคดีทั้งหมดเลยนะคะ